ส่วนอีกเรื่องหนึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องเตือนกัน
สำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนเลยที่จะเดินทางไปญี่ปุ่น

ถ้าใครเคยไปฮอกไกโดต้องเคยเห็น
หรือบางทีดูภาพยนตร์ญี่ปุ่นหรือว่าภาพถ่ายต่าง

ที่เมืองบีเอค่ะที่จังหวัดฮอกไกโด

เพราะว่าตอนนี้ต้นไม้ต้นนี้ถูกโค้นเรียบร้อยแล้ว
แล้วสาเหตุไม่ได้มาจากคนญี่ปุ่น

มาจากนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแหละค่ะ
สมาชิกเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม รายหนึ่ง
ก็ตั้งกระทู้สนทนาถึงกรณีเรื่องนี้นะคะ

หนึ่งในไฮไลท์ยอดฮิตของจังหวัดเลยก็ว่าได้

เจ้าของเนี่ยนะคะเป็นเกษตรกรนะ
เขาตัดสินใจตัดต้นไม้ทิ้ง
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

เพราะอะไรได้รับการร้องเรียนจากเจ้าของพื้นที่ใกล้เคียง
ก็คือพื้นที่รอบๆเนี่ยแหละค่ะบอกว่า
ประสบปัญหาหนักมากเพราะว่านักท่องเที่ยว
เขาย้ำมานะคะว่าโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเอเชีย
ไต้หวันก็ดี ชาวไทยก็ดี
ลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ของคนอื่นเขา

คือถ้าถ่ายบริเวณใกล้ต้นไม้เนี่ยถ่ายได้
เพราะว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ ของเจ้าของอยู่แล้ว ค่ะ

เขาก็มีพื้นที่เกษตรกรอื่นที่อยู่ติดกัน
โอ้โหก็ย่ำ เข้าไป แล้ว
เขาปลูกแปลงผักแปลงผลไม้ต่างนานา
ย่ำเข้าไปได้รับความเสียหาย
นั่นเป็นผลผลิตเป็นรายได้ของเขานะ

ซึ่งสำนักข่าวญี่ปุ่นก็รายงานยืนยันเลยนะคะ
ต้นไม้แห่งปรัชญานี้ถูกโค่นลงแล้วจริงๆวันที่ ยี่สิบสี่
เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางไปมากขึ้น
พอไปมากขึ้นปรากฏว่ามันสวนทางกับพฤติกรรมที่แย่ลง
มารยาทการเคารพการสถานที่ที่แย่ลง
มีการลุกล้ำพื้นที่นอกเหนือจากบริเวณที่กำหนด
โดยไม่ได้รับอนุญาตอย่างที่บอก
ผลที่เพาะปลูกไว้เนี่ยก็พังเสียหาย

เจ้าของพื้นที่เป็นคนเอามากากบัตรไว้ที่ต้นไม้เอง
เป็นการบอกว่าถ้าคุณยังลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่อื่น
ถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามมารยาทที่เรากำหนดเอาไว้

ถ้าไม่ทำตามเนี่ยต้นไม้ต้นนี้จะถูกโค้นนะ

สุดท้ายก็จำเป็นที่จะต้องโค้นจริง
เจ้าของบอกสั้นนะคะบอกว่า

ต้องทำเขาต้องทำจริง

ชาวเน็ตเขาก็แสดงความคิดเห็นกันโอ้โหมากมายเลยนะคะ

โดยบอกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเลย
ว่าไม่ควรเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง

จะไม่ใช่ประเทศบ้านเกิดเมืองนอนเรา

ให้คนอื่นได้ชมด้วยเหมือนกัน

พูดตรงว่าต้นไม้ต้นนี้

ถูกถ่ายลงไปในภาพยนตร์หลายเรื่องของญี่ปุ่น

คือหลายเรื่องจริงๆที่มีต้องมีจุดนี้อยู่

ตอนนี้ถูกลบไปจากสถานที่ท่องเที่ยว

เอาออกไปได้แล้วเพราะว่ามันไม่อยู่แล้ว